ไหวของศึกฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียร์ครับ
ที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดในวันพรุ่งนี้นะครับ
เมืองทองยูเนเต็ดแชมป์ไทยในลีกในฤดูการที่แล้ว
จะเจอกับทางด้านฮิโรชิมาซานเฟรชนะครับ
ซึ่งเป็นทีมของศึกเจลีกญี่ปุ่นเป็นแชมป์เจลีกสามสมัย
ไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ
และแชมป์โตยต้าลีกครับซึ่งเป็นแชมป์ร่วมกับบุรีรัมยูไนเต็ด
จะเจอกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาแชมป์เจลีกญี่ปุ่น สาม สมัย
ซึ่งพวกเขาได้อันดับที่ หก ในฤดูการที่ผ่านมาของหลีกสูงสุดของญี่ปุ่นนะครับ
นายรณฤทธิซื่อวาจาผู้อำนวยการสโมสรเปิดเผยว่าพร้อมจะรับมือกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมา
ซึ่งเป็นทีมชั้นนำของศึกเจลีกหลังจากที่ได้ไปอุ่นเครื่องที่ต่างประเทศมา
ซึ่งทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับทั้งการทัวร์อาเซียนที่ชนะทีมลาวพรีเมอร์ลีกออสตาร์
รวมถึงชนะ เอฟ ซี โซแชมป์เคลีกของเกาหลีใต้คว้าอันดับสามในศึกลูน่านิวเยียร์ครับที่ฮ่องกง
ส่วนผู้เล่นในเกมนี้คาดว่าจะส่งตัวหลักลงสนามทั้งหมดครับ
ของทีมฮิโรชิมาในวันที่เล่นกับ บี จี นะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ที่แข็งแกร่งนะครับ จากข้อมูลจากการ ทำงานของทีมเนี่ยทราบว่าทีมนี้เนี่ยคือคือแชมป์ลีกสามสมัยในรอบห้าปีสุดท้ายเพราะฉะนั้นเป็นถือว่าทีมทีมที่แข็งแกร่งมาก เราต้องการ แชมป์เราต้องการแบบ ยกระดับความฝีเท้าของทีมไทยนะครับว่าเราอยู่ในระดับที่สามารถต่อกรกับทีมในระดับหัวแถวเอเชียได้หรือยัง
เพื่อปูทางไปสู่ความพร้อม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก
ขณะที่ฮาจิเมะโมริยาสึหัวหน้าผู้ฝึกสอนของซานเฟรเช่ฮิโรชิมา
ซึ่งก็นำลูกทีมลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายนะครับที่สนามสุพัชลาศัยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ตัวเขาก็กล่าวว่าพาทีมมาครั้งนี้นะครับมาเก็บตัวที่ประเทศไทยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
เพื่อเตรียมความพร้อมและปรับตัวกับสภาพอากาศพร้อมทั้งกล่าวอีกว่า
เต้นนะครับที่จะได้พบกับทีมแกร่งอย่างเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็ยอมรับว่า
และจ่ายบอลได้ดีเชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกแน่นอนครับ
เรียกได้ว่าเป็นแชมป์ชนแชมป์เลยครับ ซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดจากสนามสุพัชลาไสยตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นการถ่ายทอดก่อนเริ่มเกมการแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาซึ่งหากเสมอกันในเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับ
ก็จะยิงจุดโทษตัดสินเพื่อหาผู้ชนะทันทีครับ